คืนนี้เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

ที่พระนครศรีอยุธยามีอุบัติเหตุรถพ่วงยี่สิบสองล้อ
บรรทุกเอทานอนสี่หมื่นลิตรเสียหลักพลิกคว่ำ
เกิดไฟลุกไหม้เสียหายทั้งคันนะครับ
แล้วก็ลุกลามไปไหม้รถเสียหายอีกห้าคัน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ เจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำและโฟมดับ
ไฟที่กำลังลุกไหม้รถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ ที่พลิกตะแคงอยู่กลางถนนพหลโยธินขาเข้า ช่วงหลักกิโลเมตรที่ เจ็ดสิบหก ในพื้นที่ตำบลสนับทึบ อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตรวจสอบพบว่าเป็นรถบรรทุกเอทานอลจำนวน สี่หมื่นสองพัน ลิตร ตำรวจสภ.วังน้อย จึงประสานรถดับเพลิงกว่า ยี่สิบ คันเข้าระงับเหตุ ซึ่งไฟได้ลุกลามไหม้รถยนต์ที่จอดอยู่ในบริษัทใกล้จุดเกิดเหตุเสียหาย ห้า คัน
เจ้าหน้าที่ใช้เวลานานกว่าสามชั่วโมง

โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
สอบถามนายวิโรธแก้วเกรดอายุสี่สิบเจ็ดปี
คนขับรถพ่วงคันดังกล่าวระบุว่า

เพื่อไปส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดชนบุรี
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรู้สึกยางล้อหน้าด้านซ้ายผิดปกติ
จึงชะลอรถเพื่อจะชิดข้างทาง
แต่รถก็เสียหลักตกร่องกลางถนนแล้วพลิกตะแคง

ตำรวจนำตัวนายวิโรธคนขับรถพ่วงไปสอบประคำเพิ่มเติม

ผู้ภัยพยายามใช้น้ำดับไฟที่กำลังลุกไหม้รถตู้
ภายในลานจอดรถของสำนักงานกู้ภัยนางรอง
ริมถนนโชคชัยเดชอุดมอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
แต่มีลมพัดแรงทำให้รถตู้ถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหายทั้งคัน
นายสนั่นเหมนิธิอายุยี่สิบสามปี
อาสากู้ภัยนางรองเปิดเผยว่า
หลังจากขับรถตู้ไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ

ทำให้รถตู้ซึ่งภายในมีอุปกรณ์ประถมพยาบาล

เจ้าหน้าที่รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก
เพราะมีรถตู้วิ่งช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเพียงคันเดียว

เกิดจากระบบไฟในรถลัดวงจร
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถกระบะฟอร์ดสี่ประตูสีแดง

โดยมีรถกระบะอีกคันขับตามหลังมา

รถกระบะสีแดงกลับพุ่งไปชนหน้าร้านขายส้มตำอย่างจัง
ทำให้ลูกค้าที่ยืนรอซื้อส้มตำอยู่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเที่ยงวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุเป็นร้านขายส้มตำในตลาดสด
เทศบาลตำบลห้องแซงอำเภอเริงนกทาจังหวัดยะโสธร
นางสาวจันสีห้องแซงอายุ สี่สิบเจ็ด ปี แม่ค้าร้านส้มตำที่เกิดเหตุเปิดเผยว่า
ขณะเกิดเหตุมีลูกค้ารอซื้อส้มตำสามคน จู่ๆรถกระบะฟอร์ดสีแดงก็พุ่งขึ้นมาหน้าร้าน
โดยที่ไม่มีใครทันตั้งตัวทำให้ลูกค้าถูกชนได้รับบาดเจ็บที่ขาทั้งสองข้าง

ส่วนคนขับรถกระบะเป็นหญิงอายุประมาณห้าสิบปีซึ่งขณะเกิดเหตุกำลังหัดขับรถ
โดยมีสามีนั่งคู่มาด้วยหลังเกิดเหตุทั้งสองฝ่ายได้ตกลงเจรจาชดใช้ค่าเสียหายกัน
จึงไม่มีการแจ้งความร้องทุกข์แต่อย่างใด